คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคดี
เป็นคดีที่ลูกชายเคยฆ่าพ่อ

พอออกมาก่อเหตุข่มขืนแม่
ในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว

ชาวบ้านแถวนั้นกลัวนะครับ

แต่ท้ายที่สุดตำรวจสามารถจับตัวบุคคลอันตราย

ผู้ชายคนนี้เป็นบุคคลอันตรายได้แล้วเรียบร้อยนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูภาพกันฮะ

นี่เป็นภาพของนายชายาตะนาอายุสามสิบเอ็ด

คนร้ายที่เคยก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงเมื่อครั้งเป็นเยาวชน

พ้นโทษออกมาก็ได้ก่อเหตุข่มขืนแม่ของตัวเอง
ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย
โดยนิสาวของเขานะฮะคือไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
ทำตัวเกเรชอบดื่มสุราหาเรื่องและข่มขู่ทำร้ายชาวบ้านและคนในครอบครัว
จนล่าสุดนะครับก่อเหตุข่มขืนแม่แท้ของตัวเอง

ตำรวจนะฮะเชื่อว่านายชายาหลบซ่อนตัวและวนเวียนอยู่ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด
หรืออำเภอแม่ออนของจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกันและเป็นพื้นที่ป่าเขา
รวมทั้งมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วยนะครับ
ตอนนั้นชาวโบ้งชาวบ้านเขากลัวเหลือเกิน
ล่าสุดเจ้าหน้าที่จับตัวได้แล้วที่กระท่อมกลางป่า

จังหวัดเชียงใหม่ไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร
โดยอยู่ในสภาพนี้แหละครับอิดโรยหมดเรี่ยวหมดแรง
จนเจ้าหน้าที่ต้องหิ้วปีกเลยนะช่วยกันพยุงตัวมาเลยครับ
พันธุ์ตำรวจโทสถิตชัยนิตยวัลหัวหน้าสถานีตำรวจภูทรแม่โป่ง
เปิดเผยครับว่าตำรวจได้ติดตามคนร้ายรายนี้มาโดยตลอด
หลังจากเกิดเหตุโดยได้วางแผนร่วมกับแฟนสาวของผู้ต้องหา
เพราะมั่นใจว่าจะสามารถติดต่อได้โดยมั่นใจว่านายชายา
เขาจะติดต่อกลับมาหาแฟนสาวอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ครับ
นายชายาเนี่ยติดต่อให้แฟนสาวไปหาจริงตำรวจจึงช่วยกันวางแผนให้แฟนสาว
ชวนนายชายาดื่มสุราเพราะรู้ว่านายชายาติดเหล้า
เสร็จมึนเมาครับแล้วก็รอจนเช้า
ตำรวจก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มที่เห็นอ่อนระโหยโรยแรงแบบนี้
เพราะมีอาการเมาด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าแสดงตัวเข้าจับกลุ่มกลางคืนเนี่ย
ก็เกรงจะอันตรายเพราะฝ่ายชายมีปืนล่าสัตว
ที่ขโมยมาจากชาวบ้านเนี่ยติดตัวไปด้วยก็เลยต้องเข้าไปจับกลุ่ม
ในช่วงเช้าที่มันสว่างหน่อยขณะนี้ตำรวจนำตัวนายชายา
ไปสอบปากคำที่สพแม่โป่งแล้วนะครับ